ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันคนนี้ก็สวยไม่แพ้กัน
ซีคิรติค่ะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ฟิตหุ่นมานะโอ้โห
หนุ่มเข้าไปเช็คในอินสตาแกรมตาแทบหลุดเลยคุณผู้ชม
ร้อนเผาจริงเพราะว่าสัดส่วนโอ้ยคุณคะ
ได้แต่ใดมาก็เพราะว่าออกกำลังกายหนักนั่นเองค่ะ

บวกกับออกจากค่ายเก่าแล้วเอ็กแซคนะคะ
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าพร้อมรับงานได้ทุกช่องเลยค่ะพี่ค่ะ
ที่เห็นส่วนเว้าส่วนค้นอินสตาแกรมอย่างนี้นะคะ
ของจริงนะคะพี่ของจริงทั้งนั้นค่ะ

บอกว่าปีนี้ยังไงก็ไม่พร้อมถ่ายบิกินี่นะคะ
ก็ดีนะถ้าเราได้เป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย

ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็อายุเยอะแล้วด้วย

ดูเป็นคอนเซ็ปต์ดูเป็นแบบงานงานไปอะค่ะ
เพราะว่าคือเหมือนเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วแหละ
ว่าการที่เหมือนแบบเราไปเที่ยวแล้วเราใส่ชุดว่ายน้ำมัน
มันไม่ได้เกี่ยวว่าแบบฉันจะถ่ายนะ

แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ปกติของเรา

ในการถ่ายแบบขึ้นปกแต่ละทีนะคะ

ก็แหมมีผลงานอยากให้มันปังอะเนาะ

สาวยิปซีบอกเลยนะคะว่าตอนนี้กับหนุ่มช้อนก็มีข่าวลือกันอยู่นะ
ก็มีการควงกันไปไหนมาไหนนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังไม่ยอมเรียกแฟนสักที
จะเป็นเพราะอะไรนะคะไปฟังปากของจากสาวยิปซีเลยค่ะ
โสดไหมไม่รู้ว่าไม่รู้จะตอบยังไงอะ

มันก็รู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่อง

ปรึกษาคือน่าจะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเหมือนกันนะคะ
เป็นความสัมพันธ์ที่ดีใช่ค่ะเราก็คีบไว้ให้มัน
ให้มันดีไปเรื่อยก็ไม่ได้สำคัญว่าแบบ

เราเนี่ยอุ้ยจุดผู้ฉลองกันไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็อย่างว่าหลายคนดาราหลายคนอย่างนี้
ฟงเป็นแฟนนะก็บอกว่าคบกันแบบนี้ก็สบายใจกันไปกว่าอย่างนี้

แต่ดิฉันว่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพ

มีทุกหัวระแหงเยอะกว่าร้านสะดวกซื้ออีกตอนนี้นะคะ